มีคนก็ชื่นชมหนุ่มวินมอเตอร์ไซค์
ขี่รถไปกลับ แปดสิบ กิโลเมตรนะฮะไปส่งเด็กชายวัย สิบ ขวบ
คือร้องไห้ไม่มีรถกลับบ้านนะครับ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งเด็กคนนี้คุณผู้ชมครับ
คือเด็กคนนี้เดินร้องไห้มานะครับมาที่สถานีขนส่งจังหวัดศรีสะ

ที่บ้านหนองอีไทยตำบลสุขสวัสดิ์อำเภอบึงพระอภัยบึงจังหวัดศรีสะเกษ
ไปส่งแล้วก็ไม่ยอมคิดเงินด้วยนะเนี่ยนะฮะ
ต่อมานะครับทราบชื่อ ว่าหนุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างคนนี้เนี่ย Nettopp.
ก็คือนายวัญชัยมนูอายุ สามสิบเอ็ด ปี
เป็นชาวชุมชนหนองกะลาที่จังหวัดศรีสเกต

เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ขณะที่ตนเองกำลังนั่งอยู่ที่วินนะครับ
ก็พบว่ามีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งเนี่ยมาทราบชื่อภายหลังชื่อว่า
เด็กชายวิชัยยุทธ์อายุสิบขวบครับ
เป็นนักเรียนชั้นปสามโรงเรียนอนุบาลศรีสเกต
เด็กคนนี้ยืนร้องไห้อยู่ที่บริเวณเสาทงชาติ

ตนเองเนี่ยนะฮะก็เห็นว่าเพื่อนวินจักรยานยนต์หลายคนนั้น

แต่เด็กบอกว่าเด็กไม่ยอมตอบนะฮะ
ยังไงก็ไม่ยอมตอบยืนร้องไห้อย่างเดียว
ก็คิดว่าเด็กตอนนั้นคงจะกลัวมาก
ตนเองก็เลยเข้าไปหาเด็กแล้วก็พาเดินออกมา

เด็กก็บอกว่าผมกลับบ้านไม่ได้

เด็กก็บอกว่าบ้านอยู่ที่หนองอีไทยอำเภอไพรบึง

ก็ขี่รถกลับไปถึงบ้านกุฎโง้ง
ตนเองก็ถามเด็กว่ารู้จักเบอร์ของใครบ้างไหม

พ่อก็เลยบอกทางว่าให้มาทางนี้นะอยู่ตรงนี้นะ

เด็กก็วิ่งเข้าไปกอดพ่อกอดแม่กอดยาย

ยายก็ยัดเงินมาให้หนึ่งร้อยบาทนะครับ
เขาก็โอเคก็เลยต้องรับเอาไว้นะครับ